ไปดูที่สมุทรปราการเป็นข่าวที่เราเองก็ไม่ค่อยชอบอ่าน
แต่ก็ต้องอ่านจริงอาชีวะไล่แทงไล่ฟันกันอีกแล้วนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเลย
ก็เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลปอโลเมโมเรียลสมุทรปราการ
แล้วก็อาสามูลนิธิร่วมกระตันยูต้องทำแผลเบื้องต้นให้ผู้บาดเจ็บนะคะ
จากเหตุนักเรียนอาชีวะสถาบันแห่งหนึ่งถูกคู่อริรุมทำร้าย
เกิดขึ้นบริเวณปากซอยทรัพย์บุญชัย ยี่สิบสาม ในตำบลปากน้ำค่ะ
จากคนนี้แล้วยังมีผู้บาดเจ็บจากการถูกฟันอาการสาหั
ที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วอีกหนึ่งคนนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอมีดพกยาวสองนิ้วตกอยู่เล่มหนึ่ง
มีท่อนเหล็กยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรอีกด้วยก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบถามเพื่อนร่วมสถาบันเดียวกันกับผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุหลังเลิกเรียนตัวเองกับเพื่อนรวมห้าคน
ก็พากันนั่งรถสองแถวจะกลับบ้านพักในซอยทรัพย์บุญชัย
พอถึงปากซอยค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ หกถึงเจ็ด คนของอีกสถาบันหนึ่ง
ที่เป็นอริกันอยู่แล้วเนี่ยคือประเด็นของเรื่องก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม
เป็นวันสถาปนาสถาบันสถาบันพอดี วันสถาปนามักจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเสมอ
เสมอนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าวัยรุ่นหกเจ็ดคนได้ขี่รถไล่ตามมาค่ะ
แล้วทีนี้พอดีเป็นจังหวะที่รถสองแถวที่เขานั่งกันมา
ชะลอความเร็วก็เลยถูกไล่ทำร้ายเพื่อนสองคนนี้หนีไม่ทัน
ก็คนหนึ่งโดนฟันบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาล อีกคนก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะอาจารย์แล้วก็เพื่อนร่วมสถาบันหลายสิบคนก็ไปเยี่ยมอาการคนเจ็บ
อาจารย์ก็พยายามพานักเรียนหลบผู้สื่อข่าวแล้วก็ไม่ได้ให้รายละเอียดใด
ส่วนอาการของน้องทั้งสองคนตอนนี้รู้มาว่าปลอดภัยแล้วนะคะ